อันนี้มาดูเรื่องของความซึ้งกันหน่อยแล้วกันนะ
อาจจะเสพข่าวดูข่าวที่มันเครียดกันบ้างแล้วนะคะ
โอ้โห พ่อแม่เนี่ย
ถ้ามีลูกเนี่ยที่แบบตั้งใจเรียนจนจบเนี่ย

ลองไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะเมื่อสาวคนนี้เขาเซอร์ไพรส์คุณพ่อค่ะ
พ่อพ่อไม่เคยรู้เลยลูกเรียนจนจบอะ
นะนักศึกษาสาวคนหนึ่งเขาโพสต์คลิปซึ้งแบบนี้ลงในติ๊กต๊อกนั่นแหละค่ะ

ใส่ชุดรับปริญญาอู้เนี่ยเอาใบปริญญาไปหาพ่อ
ระบุข้อความไว้นะบอกพ่อไม่เคยรู้
ลูกเรียนจบปริญญาตีเพราะเนื่องจากว่าต้องทำงาน
เราก็ไม่อยากให้ที่บ้านและครอบครัวต้องกังวล
เลยแอบส่งตัวเองเรียนจนจบอะกลับบ้านเซอร์ไพรส์คุณพ่อ
ให้คุณพ่อได้ภาคภูมิใจมีอีกคลิปนะอูเนี่ย
เดี๋ยวลองดูแล้วกันเขาบอกว่าเธอบอกแอบเขินเหมือนกัน
ตอนไปเซอร์ไพรส์พ่อค่ะ
จริงอะ พ่องงอยู่ ใช่พ่อยังงงอะไรวะ
ใส่ชุดนี้มาคือยัง ไง คือคือคืออะไรแล้วเอาอะไรมาให้นะคะ ค่ะ อา
พ่อก็คงทำงานอยู่อะค่ะแล้วก็แบบถอดเสื้อเดินมาแบบนี้เลยนะ

มีมาลัยคล้องคลอพ่อด้วยนะคะ พ่อน่าจะ ชอบเอ อนะโอ้โหคลิปนี้เนี่ยคนแชร์เยอะนะคะเข้าไปคอมเมนต์กันเต็มไปหมดเลยแสดงความยินดีกับสาวสวยคนนี้นะคะแม่กตัญญูนะคะแล้วก็ อา มาลัยเงิน เลย อา แบงค์ แบงค์
แบบเรียนจนจบแล้วก็มาเซอร์ไพรส์คุณพ่อแบบนี้
หลายคนบอกซึ้งใจมากดูแล้วน้ำตาจะไหล

เห็นคุณพ่อใส่ชุดครุยแล้วหลายคนก็ยิ่งซึ้งเข้าไปใหญ่บอก
เอาชุดคุยลูกมาใส่เนี่ยหล่อไปเลยนะคะ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยยังมีรุ่นพี่คณะรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง
เข้ามาแสดงความยินดีกับรุ่นน้องคนนี้ด้วยที่ตั้งใจเรียน
ส่งตัวเองเรียนจนจบสรุปเธอจบคณะรัฐศาสตร์ด้วยนะ
เป็นความน่าภาคภูมิใจของครอบครัวด้วยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ นี่แหละความตั้งใจจริงนะคะ